เหตุการณ์นี้ที่สงขลากันหน่อยมีใครเคยเจอแบบคนนี้ไหมคะ
เปิดประตูบ้านออกมาทีไรทำไมหน้าบ้านมันมีน้ำเจิ่งนองเหมือนน้ำท่วมขัง
หรือว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วเราหลับสนิทไม่รู้เรื่อง
แล้วน้ำก็ท่วมขังแต่หน้าบ้านเราอยู่บ้านเดียว
มันเป็นทุกวันจนเขาแปลกใจอะค่ะทำไมบ้านอื่นไม่เห็นเป็น
ไปดูกล้องวงจรปิดซะหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นอ้อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เพื่อนบ้านค่ะคือเธอชอบล้างหน้าบ้านเป็นกิจวัตรแล้วก็สาดน้ำลงพื้น
บางทีก็สาดน้ำมาทางหน้าบ้านคนอื่นด้วย
เช้ากลางวันเย็นค่ำล้างทุกเวลา
ซึ่งทำแบบนี้มาหลายปีแล้วค่ะในซอยก็เลยมีน้ำท่วมอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเลย
เป็นน้ำท่วมขังเอ๊ะหรือว่าเขาอยากช่วยลดน้ำต้นไม้ให้บ้านฝั่งนี้หรือเปล่า
เห็นมีต้นไม้ขึ้นเยอะแกก็สาดมาทางนี้ตลอดเลย
คือเพื่อนบ้านไม่พอใจกันถึงขั้นทะเลาะมีปากเสียงตามตำรวจมาระงับเหตุก็เคยนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่หยุดท้าทายด้วยบอกว่าไปแจ้งความสิ
ตำรวจยศสามดาวอะทำอะไรเขาไม่ได้หรอกนี่หนีตอนทะเลาะกัน

บ้านที่เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการล้างหน้าบ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะ

เออมันเจิ่งเหมือนน้ำท่วมขังแบบนี้ค่ะ
ไปคุยกับคุณฮาริมะแล้วก็คุณหมีดนะคะ
เขาบอกมันทนไม่ไหวแล้วว่ามันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะ
เล่นล้างหน้าบ้านสาดน้ำเช้ากลางวันเย็นกลางคืนทุกวัน
ทุกวันจริงสี่เวลา
ของเขิงอะไรเปียกไปหมดเลย
ปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
พอบอกว่าคุณทำแบบนี้มันทำให้หน้าบ้านเราเปียกหน้าบ้านเราน้ำท่วมขังนะฝั่ง
แต่พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดอะมันจะไหลมาจากบ้านได้ยังไง
ก็มันมาจากถังน้ำคุณมาจากสายยางคุณทั้งนั้นเลยอะ

ทั้งที่เป็นน้ำบ้านเขา
เขาไปแจ้งเทศบาลว่าน้ำบ้านเราไหลไปบ้านเขาแบบเขาแกล้ง
เขากันแกล้งทุกทีเลยค่ะพี่เอ็

เฉยเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่ชอบอะไรเรายังไง
แบบนั้นรุ่งเช้าฉีดตอนเย็น

ฉีด อืม ฉีดทุกวัน
คือเพื่อนบ้านบอกคุยกับเจ้าตัวแบบซึ่งหน้าจนไม่รู้จะคุยยังไงแล้ว

ขอคุยผ่านสื่อก็แล้วกัน
ถ้าเขาดูอยู่ฝากบอกเขาทีว่า

ต่างคนต่างทำมาหากินเถอะ

ว่า ค่าน้ำเขาเดือนละเท่าไหร่